เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ซอยนวลจันทร์ หกสิบ
สี่แถวนี้มีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง
ราคาเริ่มต้นที่จานละ ห้าสิบห้า บาท
แต่รสชาติและอาหารอร่อยเหมือนยกภัตตาคาร

สามหมื่นบาทฟังไม่ผิดทุกคนว่าแต่ว่าร้านนี้เขามีเคล็ดลับทีเด็ดอะไรยังไง

ตั้งอยู่ริมถนนระหว่างซอยหกสิบสองและหกสิบสี่
ด้วยความอร่อยที่การันตีโดยอดีตเชฟ
ที่เคยทำอาหารมาแล้วทั้งในโรงแรม
และพัฒนาคารหลายต่อหลายแห่ง
เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
เริ่มต้นเพียงห้าสิบห้าบาทมีให้เลือกเกือบหกสิบเมนู ขายดีจนเรียกว่าร้านตัว

ลูกค้าล้นไปร้านข้างกันเลยทีเดียว

เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ

ลุงแจ๊คสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ตอนนี้ก็ยังทำเองทุกเมนูเลยเหรอ?

เขาบอกว่าที่นี่อาหารเนี่ยเหมือนอาหารพัฒนาคาร

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูขอบุกเข้าในครัวนะ

ลุงแจ๊คค่ะบุกเข้ามาในครัวแล้ว
เมนูที่ร้านตอนนี้มีประมาณกี่เมนูคะ

เยอะมากคือต้มผัดแกงทอดอะไรมีหมดเลย

เมนูไหนที่คนมาต้องสั่งแทบทุกโต๊ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือ หมูนุ่ม ผัดผงกะหรี่ อ๋อเหรอ
เต้าหู้คั่วหมูสับ หกสิบ ห้าบาท ถ้าเป็นราดข้าว หกสิบห้าบาท

ลุงแจ๊คคืออาหารเนี่ยยังทำเองอยู่
มาไว้ที่ร้านอย่างนี้เลยอะ ลุงอยู่ภัตตาคารมาก่อน
ก็เลยเอาส่วนที่ตัวเองทำ
ได้มาทำ ได้ยินว่าลูกค้ามารอคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
ใช่ เก้าโมงครับ ร้านเปิดกี่โมง

ลูกค้าเขาไม่รู้เวลาเปิดหรือเขากลัวไม่ได้กินนะคะ
ยอดขายดีกว่าวันละสามหมื่นนี่พูดจริงพูดเล่น

งั้นหนูขอเลยเปิดสูตรเด็ดประจำร้านกุ้งคั่วพริกเกลือ

แป้งข้าวเจ้ามาคลุกคลุกเพื่ออะไรคะ
คลุกเพื่อให้มันกรอบเพราะเราทอดเสร็จแล้วจะ ทานได้ทั้งหมดเลย ค่ะ
ได้เวลาแล้วทอดเลยไหมคะ
อันนี้คือดูยังไงว่าน้ำมันได้แล้วอะพ่อ

ไม่นานประมาณนาทีนึง

เดียวเองอะโหดูกรอบมากเลยทุกคนดูดิ
มาทำเครื่องคั่วพริกเกลือครับ
ใส่กระเทียมมาน้องไม่ต้องใส่กระเทียมมา

พริก ไทย พริกไทยดำ พริกไทยอันนี้นะคะทุกคนพริกไทยดำลงไป

ไม่ต้องผัดแล้วเพราะถ้าผัดแล้วมันจะนิ่ม

เพราะกุ้งเราทอดกรอบไปแล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนูที่ลุงแจ๊คจะเปิดสูตรนะคะ

แหมใจดีจริงเลยนะครับลุงแจ๊ค
ตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงเคล็ดลับอีกหนึ่งเมนู

นั่นก็คือผัดผงกะหรี่หมูนุ่ม

ให้ลุงแจ็คสอนกันหน่อยดีกว่าครับ
ทำเมนู หมูนุ่มผัดผงกะหรี่ครับ

ใส่น้ำมันพริกเผาใส่นม

ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย

น้ำมันหอยซอสปรุงรส
แล้วก็จะใส่หมูนุ่มลงไปหมูนุ่ม

นั่นก็คือปลานินทอดสามรส
แรกจะต้องแล่เนื้อปลานินเป็นชิ้น

จากนั้นเอาลงทอดให้เหลืองกรอบ

ระหว่างนี้ก็จะทำน้ำสามรส
โดยจะเริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อน
นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอม

ซอสพริกเติมน้ำนิดหน่อย

เกลือน้ำตาลสายเคี่ยวไปจนเดือด
แล้วก็นำมาราดลงไปบนเนื้อปลา

เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูที่ร้านลุงแจ็ค

คงต้องให้น้องใบตองพร้อมกับพี่กิ๊กมะยุริน
มาช่วยพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ

จะบอกเลยว่าอาหารมันเยอะมาก

แล้วเขาบอกว่ากุ้งอันนี้คือเด็ดมากค่ะ

ราดข้าวจานนี้ก็หกสิบห้าบาท
คือถ้าเป็นลาดข้าวแบบนี้ไม่ว่าจะกุ้งหรือปลาเนี่ยราคาหกสิบห้าบาทเท่ากัน
อืม อร่อยอะ อืม
กุ้งคั่วพริกเกลือคือเขากินทั้งเปลือกจริงเขาจะมีความแบบเค็มเค็มเผ็ด
เผ็ดพริกไทยหอมกระเทียมเลิศมากเลยค่ะ
ชิมปลานินให้ก่อนนะคะปลานินทอดสามรส
โอ้โหหมูนุ่มหมูนุ่มแน่นมาก
ปลาสดเนื้อแน่น ไม่คาว มีรสชาติแบบหวานเผ็ดเค็มสามรส
อร่อยอันนี้เป็นเมนูที่เหมือนแบบทานในภัตตาคารเลยอะ
อันนี้ คืออันนี้ คือซี่โครงหมูต้มน้ำปลา
กินอะ อืม อร่อย
อร่อยซี่โครงหมูต้มน้ำปลาแต่ว่ามันไม่เค็มนะ
ซี่โครงอันนี้หมูนุ่มแบบที่พี่กิ๊กบอกจริง
แล้วเขาจะรสชาติแบบมันจะมีหวานเค็มผสมกัน
พริกกระเทียมถ้าคนอยากทานก็คือแกล้มไปได้ตัดเลี่ยน
ว่าอย่างนั้นเถอะต่อด้วยอันนี้นะคะเป็นหมูนุ่มผัดผงกะหรี่นี่ก็หนึ่ง

หมูนุ่มจริงๆ ใช่ ผงกะหรี่เขาอร่อยไม่เค็ม เหมือนกันนะเขาจะไม่ได้เลี่ยนมากด้วย มันจะมีความเป็นหอมๆ แล้วกลิ่นของผงกะหรี่มันไม่แรงไม่ฉุน

แล้วพอแบบทานกับน้ำราดหน้า มัน
มันฉ่ำน้ำไปด้วยเลยอะค่ะโอ้โห อิ่มอะ ก็เรียกว่าอร่อยคุ้มเกินราคากันไปเลยนะครับแต่กว่าที่ร้านลุงแจ็คอาหารตามสั่ง

มีลูกค้าแวะเวียนกันมาจนล้นล้านขนาดนี้
เส้นทางของลุงแจ๊คก็ไม่ได้เรียบง่าย
จากที่เคยเป็นเชฟมีลูกน้องเป็นสิบ

แถมยังขาดทุนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา
แต่โชคดีที่มีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
อย่างพี่ถมภรรยาคู่ใจ
ทั้งคู่จับมือกันผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างไร

ถามพี่ถมกับลุงแจ็คอายุต่างกันกี่ปี
ขออนุญาตค่ะ ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบกว่า ปีค่ะ
เป็นคู่ชีวิตกันมาไปพบรักกันได้ยังไง

เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
ไปเช็คอาหารเนี่ย อ๋อเราไปเจอกันใครปิ๊ง ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนจีบก่อน อ่า
ลุงเห็นน้องแล้วปิ๊งเลยเหรอ
รู้สึกว่าเขาเหมือนแฟนคนคนเดิมที่ เสียชีวิตไป แล้ว เอ อ
อ๋อ เออ หน้าตาคล้ายๆกันรูปร่างเหมือนกัน
สินใจตกลงเป็นแฟนกันได้ยังไงตอนไหน
ไม่นานค่ะ ใช้เวลา ไม่ถึงปีค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
หลังจากคบหากันผ่านมาระยะหนึ่ง

เหมือนจะแบบเบื่อกันเป็นเชฟในโรงแรมเหรอคะ

มีทุนนิดหน่อยเราก็มาทำของเราเอง
แรกเปิดเป็นหัวปลาหม้อไฟอาหารทะเล

ขายได้วันละสองพันสามพันอย่างนี้

เก็บร้านเองล้างจานเองนะ อ่าค่ะ

ตอนแรกก็มีลูกน้องพอมาถึงจุดที่แย่

ตัวเองก็ก็บอกว่าถ้าลำบากมากก็เลิกทำ
ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เปิดอยากอยากให้เขาเปิด
แต่ว่าพอทำแล้วมันแย่
เอาเงินมาจ่ายตลาดทุกวันวันละพันวันละห้าร้อย
ขายได้มันไม่พอ

กู้เงินอะไรนะก็ดอกรายวัน โอ้ ร้อยละ ร้อยละยี่

มารู้จากคนอื่นว่าเขาน่ะ กู้เงินด้วยนะ

ไม่ค่ะเราเข้าใจเขามาทุกอย่างแล้วเขา สู้มาทุกอย่างนะคะน่ารักอะ

ถามในมุมของแม่ละกันเนาะพี่ถมเนาะ
ตอนนั้นน่ะ อยู่กันสองคนกับลูกคนนึง

ก็ถามว่าถ้าหนูต้องอยู่คนเดียว

หนูจะอยู่ได้ไหมเขาบอกได้แม่สบาย

ตอนนั้นพี่ถกไปทำอะไรคะ อ่า
ไปทำงานที่ร้านเสริมสวย

หนูขอซื้อเอฟกางเกงอะวัยรุ่นภาษาเนาะ

ก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยแม่ไม่มีตังค์นะ
เขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาอยู่ในสถานการณ์

ก็ไม่รู้ว่าลูกอะจะเข้าใจเราแค่ไหน

จบเขาก็ไม่ได้เซาซี ไม่
นะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์อย่างนี้
จะอยู่กับเราไปอีก นานแค่ ไหน นาน แค่ ไหน
แล้วลุงแจ๊กอะรู้ไหมเรื่องนี้ตอนนั้น

ก็มีแต่คุยกันว่าสักวันนึงลูกเดี๋ยวพ่อจะทำให้
ลุงแจ๊คเคยเคยท้อไหมมันขายไม่ดีสักทีนึง
ท้อครับท้อแต่ว่า ไม่ถอยแน่นอน อืม
ทำมากับมือแล้วทุกอย่างทำเองหมด
แล้วตอนนั้น ให้กำลังใจตัวเองไงคะลุงแจ๊คค่ะ? ขอบคุณครับ

ลูกค้าที่มาใช้บริการนะ เขาชอบ

เออทำไมไม่ ปล่อยซิ เอาเงิน เอออะไรปล่อยเขา
ก็บอกว่าถ้าคำว่าเซ้งไม่เคยคิดนะครับ
แต่คิดว่าถ้าจะไม่ทำแล้วเขาจะยกของทุกอย่างให้วัด มัน
มีอะไร จุดพลิก อะไรในชีวิต มีจุดเปลี่ยนยังไง บ้าง
ทำไมอยู่ๆถึงร้านเป็นที่รู้จักขึ้นมา
ยูทูบเบอร์ถ่ายเจ้าแรก มันก็เริ่มดีขึ้นมาแล้ว
ยูทูบเบอร์เขามารีวงรีวิวร้านก็เลยโด่งดังขึ้นมา

หมดแล้ว หมดแล้วใช้หนี้ยังไงก็คือค่อยๆทยอยจ่ายไปเรื่อย
ถามนิดนึงว่าอะไรที่เป็นกำลังใจ
ที่ทำให้เรายังคงอดทนและสู้ต่อ
แล้วให้กำลังใจกันยังไงบ้างอะลุงแจ็คก่อน
อยากจะบอกว่าขอบใจ
ที่ให้กำลังใจมาตลอดลูกด้วยเธอด้วย

เขาเขาดื้อบอกอะไรเขาไม่ได้ ถ้าเขา
ทำอะไรแล้วอะเป็นใจเขานะ
ไม่พูดด้วย แล้วเขาก็จะทำเขาด้วย
ต่อให้เราพูดอะไรยังไงเขาก็ไม่เถียงเขาก็ฟัง
แต่ทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่ง เออ น่ารักมาก เขาจะเป็น
ฝากร้านหน่อยค่ะ ฝากร้านเต็มที่เลย
ครับก็อย่าลืมครับร้านอาหารลุงแจ็คอาหารตามสั่งนะครับ
เปิดสามโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ